คุณผู้ชมคะคนร้ายใช้เวลาเพียงแค่นาทีเศษๆเท่านั้นก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ที่เจ้าของจอดเอาไว้ข้างบ้านกลางเมืองขอนแก่นค่ะคนร้ายใช้เวลาแป๊บเดียวแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมลองสังเกตดูที่เราวงกลมสีแดงๆไว้เนี่ยค่ะ คือใช้เวลานาทีนิดๆเองคุณผู้ชม
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดข้างร้านประเสริฐยนต์บ้านหนองใหญ่ถนนศรีจันทร์เขตเทศบาลนครขอนแก่นบันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะคนร้ายเป็นผู้ชายสองคนสวมกางเกงขาสั้นเดินวนเวียนดูลาดเลาอยู่สักประมาณนาทีหนึ่งก็ตรงเข้าไปที่รถจักรยานยนต์
ฮอนด้าหมายเลขทะเบียนคอควายชอชิงรอเรือสี่เก้าสี่ขอนแก่นจอดอยู่ท้ายรถกระบะจากนั้นก็ขี่ออกไปแบบง่ายๆค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเก้านาฬิกาเศษเท่านั้นนะคะก็คือช่วงกลางวันน่ะสายๆยังสว่างสว่างกันอยู่เนี่ยนะคะค่ะ
นายประเสริฐปัญจนะเจ้าของร้านประเสริฐยนต์บอกว่า รถจักรยานยนต์คันนี้เป็นรถของทางร้านสำหรับให้พนักงานใช้ส่งของให้กับลูกค้าภายในเขตตัวเมืองขอนแก่น
พอใช้เสร็จก็นำไปจอด แต่เขาจอดเสียบกุญแจเอาไว้ด้วยไง คือเตรียมจะส่งของอะ คือตั้งใจ ว่าเออจอดแป๊บเดียวอื มคือแป๊บเดียว กะว่าแป๊บเดียว
เดี๋ยวขนของส่งของก็จอดเสียบคากุญแจเอาไว้แบบนี้เพราะว่าเนื่องจากมีคนที่ต้องใช้เนี่ยต่อเนื่องกันหลายคนบางคนสับเปลี่ยนไง
สับเปลี่ยนคนขี่รถจักรยานยนต์ก็ไม่อยากจะถอดกุญแจออกไปคือวันเกิดเหตุเนี่ยก็อยู่ในร้านได้ยินเสียงสตาร์ทรถจักรยานยนต์
เจ้าของร้านก็นึกว่าพนักงาน นึกว่าพนักงานของตัวเองขี่รถไปส่งของพอเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งทำไมพนักงานไม่กลับมาสักทีก็เลย ไปถามพนักงานในร้านเปิดดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็โอ้โหโดนและคนร้ายไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนไม่ใช่พนักงานในร้านอยู่ดีๆเดินมาก็ขี่รถจักรยานยนต์ขอืม องร้านออกไปเลยค่ะ เพิ่งครั้งแรกเลยสิบกว่าปียี่สิบปีเนี่ยยังเพิ่งยังไม่เห็นเลย
ด้วยเลยว่าต้องดูแลรักษาทรัพย์สินให้ดีให้อยู่ในความปลอดภัยนะ
โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์พอใช้งานแล้วเนี่ย
เอากุญแจออกเถอะเพื่อ ป้องกันเหตุอย่าอย่าประมาทอย่า ไว้ใจนะคะ อืมค่ะ